ด้วยการทวงหนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสองเหตุการณ์ ครับ
เหตุการณ์แรกที่จะให้ดูเนี่ยนะคะเป็นการที่ทวงหนี้
โดยที่ไม่ด่าไม่ทำร้ายไม่ทำลาย
แต่เอาให้อาย ใช่ค่ะโดยการพ่นสีแบบนี้ค่ะ ประจาน
รูปแบบในการทวงหนี้ ใช่ค่ะ
คลิปนี้เนี่ยเป็นพ่นสีสเปรย์อยู่ที่หน้าบ้านเลย
เป็นหนี้ก็จ่ายด้วยดิฉันอ่านได้แค่นี้
ที่เหลือนั่นน่ะอ่านไม่ได้นั่นนะคะ อีอะไรก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้ซะหน่อยนะฮะ

คือเจ้าหนี้คงเป็นเจ้าหนี้คนเดียวกันนี่แหละ

ไม่ได้เอาปืนไปสักกระบอกค่ะไม่ด่าด้วย
แต่ว่าพ่นสีสเปรย์ไว้ที่กำแพงแบบนี้เนี่ยนะคะ

คือลูกหนี้เขาล็อกบ้านหนีถึงเวลา

แก๊งที่ไปทวงหนี้เขาก็ไม่ได้ลงไม้ลงมือเหมือนกัน

เอากาวเนี่ยกาวตาช้างบีบใส่แม่กุญแจเกือบหมดหลอดเลย

เอ้าก็เข้าบ้านไม่ได้นี่คือก็ต้องตัดแม่กุญแจใช่ไหม
นี่ค่ะสองเหตุการณ์คงจะดัดหลังลูกหนี้ที่อาจจะเบี้ยวหนี้
แต่ว่าวิธีการที่ไปทำลายทรัพย์สินแบบนี้
ก็อาจจะโดนจับข้อหาทำลายทรัพย์สินนะ
เออส่วนอันนี้มันการนำเสนอข่าวนี้มันก็สองมุมค่ะคุณผู้ชม
คือคนที่เป็นเจ้าหนี้เขาก็อยากได้เงินเขาคืน
คนที่เป็นลูกหนี้เราไปเอาเงินเขามาใช้แล้วเราก็ควรคืนเขาด้วย
เห็นคลิปแล้วไปแสงความคิดเห็นกันเยอะเหมือนกันนะฮะ